สวัสดีค่ะ ไม่มีคนคุยด้วยมานาน

ไหร่ค่ะแต่ว่าเห็นเศษซากอยู่เมื่อเช้านี้

วันนี้ในกรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่ายังมีโอกาสตกอยู่นะครับในช่วงบ่าย
ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ระวังกันหน่อย
เพราะว่าฝนในระยะนี้จะเป็นฝนที่มีลักษณะของลมกระโชคแรงมาด้วย

เราในระยะนี้เขาพัดกำลังค่อนข้างแรง
จึงสามารถที่จะเอาไอน้ำมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ที่เป็นแนวปะทะ
ก็คือในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคกลางตอนล่าง
กรุงเทพมหานครนะครับภาคตะวันออกเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

เห็นเป็นแถบฝนไหมครับ
แถวที่ประเทศจีนฝั่งตะวันออกจะสังเกตว่าเป็นเส้นยาวมาแบบนี้
อันนี้เรียกว่าร่องฝนร่องฝนเป็นเส้นยาว
ซึ่งร่องฝนเนี่ยนะครับเป็นจุดที่จะมีฝนตกหนักตกชุกนะครับ
ตอนนี้ร่องฝนเข้าไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของจีน
จากจีนเรื่อยมาจนถึงบริเวณทางตอนบนของเวียดนามตอนบนของลาว
ตอนนี้มีปัจจัยตัวหนึ่งที่ไปดึงเอาร่องฝนตัวนี้เข้ามาในเมืองไทย
ก็คือเป็นห่อมฝนที่เกาะตัวในบริเวณทางตอนบนของเวียดนาม
หมุนดึงเอาหย่อมฝนที่อยู่ตอนล่างของจีนลงมาในไทยด้วย

จึงทำให้ในระยะนี้ฝนในพื้นที่ภาคเหนือยังคงเยอะ
ภาคอีสานยังคงเยอะใครอยู่พื้นที่ดังกล่าวก็ต้องตรวจสอบกันหน่อย
ตอนนี้จากการตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมก็พบว่าจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก
นะครับภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแพร่สุโขทัย
น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร หนองคาย อุดรธานี สกลนคร อุบลราชธานี นครนายกนะครับ
ฉะเชิงเซาระยองแล้วก็จันทบุรี
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยภาคตะวันออก
ระยองจันทบุรีตราดฝนตกค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็ติดต่อกันหลายวัน
สิ่งที่ต้องเตือนหน่อยใครที่จะไปชิมผลไม้
อาจจะต้องระวังเรื่องของน้ำฝนที่ตกสะสมเยอะจะทำให้เกิดภัยอื่นตามมา
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ
ก็คาดการณ์แบบนี้นะครับว่าตั้งแต่วันนี้ไปถึงสิ้นเดือนฝนบริเวณตอนล่างยังเยอะอยู่
แต่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นเดือนใหม่เนี่ยนะครับฝนบริเวณทางตอนล่างจะลดลง
แต่ว่าตอนบนจะยังคงเยอะอยู่
ก็ชาวเหนือชาวอีสานจะเป็นช่วงที่ต้องเตรียมแล้ว
เพราะว่าน้ำจะเริ่มมีการหลากมาแล้วนะครับ
จากจีนน้ำจากลาวตอนบนก็จะเริ่มมีการไหลตามแม่น้ำโขงมาแล้วนะครับ

เพราะว่าฝนที่ตกมาตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
อันนี้เป็นการคาดการณ์ฝนนะครับ สองสามวันหลังจากนี้เป็นอย่างไร

พื้นที่สีฟ้าคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกนะครับ
สังเกตว่าภาคเหนือเกือบทั้งภาค
มีจุดสีส้มแดงเขียวคือตกหนัก
ตกเยอะนะครับเหมือนภาคใต้ฝั่งอันดามัน

คำนวณต่อไปนะครับก็จะพบว่ายังคงหนาแน่นในพื้นที่ภาคอีสานนะครับภาคเหนือ
ยังเป็นจุดที่ต้องระวังฝนหน่อยนะครับก็
อย่างที่บอกแล้วครับว่าตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวัน วันที่สามสิบนะครับ
ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยภาคใต้ยังคงเยอะนะครับ
ต้นเดือนหน้าภาคใต้ลดลงแล้วนะครับ
นี่เป็นสถานการณ์ฝนในไทยนะครับ หลายจุดตอนนี้ฝนตกเหมือนกันนะครับ
ที่ไอแลนด์เนี่ยเขาก็มีฝนตกนะครับฝนตกแบบนี้ก็มีผู้ประกาศข่าวเขาไปรายงาน

คุณผู้ชมครับตอนนี้ฝนกำลังตกอย่างหนักเลยนะครับ

ระหว่างรายงานอยู่ปรากฏว่าลมแรงมากนะครับ

ปรากฏว่าก็ขำตัวเองด้วย

ก็โอเคตัดทิ้งเลยดีกว่า

ของเราก็ถือว่ามีร่มที่แข็งแรงกว่า

ก็จากการตรวจสอบ

เดี๋ยวไปตรวจสอบสภาพอากาศต่างประเทศกันต่อ

ไปดูกันหน่อยนะครับจุดไหนมีฝนตกหนัก